เมืองคามาคุระของญี่ปุ่นนะครับ

แล้วก็รุ่งเรืองในสมัยโชกุล

จะพาไปชมวัดดังสองแห่งในเมืองคามาคุระ
พร้อมกับเที่ยวชมธรรมชาติในบรรยากาศที่สบายกันครับ
ห่างจากกรุงโตเกียวไปประมาณชั่วโมงกว่า

เมืองหลวงเก่าแก่ของประเทศญี่ปุ่น
ที่เคยรุ่งเรืองในยุคสมุไรมีอำนาจในการปกครองประเทศ
รวมถึงยังเป็นอีกเมืองที่มีความสำคัญทางพุทธศาสนา

ให้เราได้ไปท่องเที่ยวในเชิงวัฒนธรรมเสริมสิริมงคลชีวิต
พระใหญ่ไดบุสึประดิษฐานตั้งตรงานอยู่ใจกลางวัดโคโตคุอินเมืองคามากุระ

และยังเป็นอีกสถานที่ท่องเที่ยวและศาสนสถาน
ที่ชาวพุทธนิยมมากราบไหว้บูชาขอพรให้สมปรารถนา
นับเป็นอีกแลนด์มาร์คสำคัญทางการท่องเที่ยวของญี่ปุ่นด้วยค่ะ
พระพุทธรูปไดบุตสึหรือพระอมิตพุทธนิโอยุระอิ
องค์แรกสุดเป็นไม้แกะสลักตั้งอยู่ภายในวิหาร
สร้างขึ้นในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก แต่ถูกพายุทำลายเสียหาย
ชาวเมืองจึงบูรณะองค์พระเป็นโลหะสำริด
เพื่อให้มีความคงทนและสร้างวิหารคลุมอีกชั้น
แต่ยังเกิดพายุและแผ่นดินไหวทำให้วิหารเสียหายหลายครั้ง
สุดท้ายกลายมาเป็นองค์พระกลางแจ้งสีดำทั้งองค์
เมื่อการเวลาผ่านร้อนฝนลมหนาว
องค์พระจึงกลายเป็นสีเขียวอย่างที่เราเห็นในปัจจุบันค่ะ
ที่วัดโคโตคุอินก็มีนักท่องเที่ยวชาวไทยมาเยี่ยมชม
สักการะพระพุทธรูปไม่น้อยเลยค่ะ
วัดแห่งนี้ยังมีความสำคัญที่ผูกพันกับหัวใจชาวไทยเราด้วย

ต้นสนสามต้นที่พระมหากษัตริย์ไทยสามรัชกาล
พระราชทานให้ปลูกไว้ที่วัดแห่งนี้
ต้นแรกคือเป็นของ สมเด็จพระปกเกล้านะครับผม
เสด็จมาพร้อมกับพระนางเจ้ารำไพพรรณีนะครับผม
ในการปลูกต้นสนด้านนู้นเอาไว้นะครับผม
ต่อมาก็จะเป็นต้นสนของทางรัชกาลที่เก้านะครับผม
ซึ่งก็ต้นนี้เนี่ยอาจจะเป็นต้นสนที่ท่านไม่ได้เสด็จมาเองในการปลูกนะครับผม
แต่ว่าทรงมีรับสั่งให้เอกอัครราชทูต ไทยประจำกรุงโตเกียวนะครับผมใน
เป็นตัวแทนในการปลูก ต้นสนแห่งนี้นะครับผม
และต้นสุดท้ายก็คือต้นของรัชกาลที่สิบนะครับผม

ซึ่งรัชกาลที่สิบณตอนนั้นเนี่ยยังเป็นพระบรมโอรสาธิราชอยู่ท่านก็
มีโอกาสได้เสด็จมา เยี่ยมเยียนที่วัดแห่งนี้
ห่างไปไม่ไกลยังมีวัดโฮโคคุจิ
วัดเก่าแก่นิกายรินไซเล็กอีกแห่งหนึ่ง
สร้างขึ้นในช่วงปลายยุครุ่งเรืองของเมืองคามาคุระ
ที่นี่ยังไม่ค่อยเป็นที่นิยมมากนักในบรรดากลุ่มทัวร์นักท่องเที่ยวต่างชาติ
แต่หากใครชอบชมธรรมชาติเขียวขจีก็สามารถมาไหว้พระ
และชมสวนผ่อนคลายให้จิตใจสงบได้ค่ะ
ที่นี่ค่ะคุณผู้ชมคือสวนไผ่แห่งเมืองคามามูระนะคะ
ใครที่มาเที่ยวที่วัดโฮโคคุจิ ก็สามารถเดินมาที่บริเวณด้านหลังวัดได้ค่ะ
บริเวณนี้นะคะจะมีต้นไผ่สูงใหญ่ขึ้นอยู่เต็มไปหมดเลยค่ะ
สามารถมาเดินเล่นถ่ายรูปสวยๆได้ที่นี่ค่ะ
ใครอยากมาเที่ยววัดโฮโคคุจิด้วยตัวเอง
สามารถนั่งรถไฟสายโยโกสุกะมาลงสถานีคามาคุระได้
มีค่าเข้าชมอยู่ที่ สองร้อย เยนหรือประมาณ หกสิบ บาท
แต่ถ้าอยากชมสวนพร้อมกับจิบชาไปด้วย
ค่าเข้าอยู่ที่ ห้าร้อย เยน ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท
เปิดทำการตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงสี่โมงเย็น
ตามเวลาท้องถิ่นประเทศญี่ปุ่นค่ะ
ชดารัฐโภคธนวัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน